อีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่จะถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับก็คือฟุตซอลรายการ
ทางปูปิสกุญซือชาวสเปนครับนำนักเตะทีมชาติ
ก็ซ้อมอย่างคึกคักที่โกดังสเตดียมรังเย่าของทีมการท่าเรือ
เขาบอกนะครับว่าหลายคนที่เข้ามาซ้อมก็ต้องดูว่าจะเข้ากับระบบได้ไหม
แต่สิ่งที่อยากให้เข้ามาเรียนรู้นะครับก็คือประสบการณ์
เพราะยังไงก็ถือว่านักเตะพวกนี้ต้องถูกใช้งานในอนาคตอย่างแน่นอน
ทีมชาติไทยนะครับจะลงเล่นเกมแรก สิบเก้า พฤศจิกายน
พบกับออสตาร์ไทยลีกในเวลาห้าโมงเย็น
พฤศจิกายนเจอกับทีมไทยบีในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที
แล้วก็ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนพบกับออสตาบราซิลในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีครับ